มาดูเรื่องของคนที่ใช้รถจักรยานยนต์กันบ้างนะคะ
อันนี้ไม่ได้เป็นเหตุฆาตกรรมแต่เป็นเหตุลักทรัพย์ค่ะ
เดี๋ยวนี้เขามีการขโมยหมวกกันน็อกกันแล้วนะคะ
ใครที่ไปจอดรถไว้ตามห้างใหญ่ก็โดนเหมือนกันค่ะ
โพสต์ลงในเพจขอนแก่นมีด่านบอกด้วย
เป็นกล้องวงจรปิดที่บันทึกภาพคนร้ายชายหญิงสองคน
ทำทีเนี่ยค่ะเดินไปเดินมาเหมือนดูลาดเหลา
แล้วก็เดินกลับไปขึ้นรถจักรยานยนต์ที่จอดอยู่ในลานจอดรถ

ริมถนนมิตรภาพสายขอนแก่นอุดรธานี
จากนั้นอาศัยจังหวะที่รอปภของห้างเผลอค่ะ
เจ้าของรถก็ไม่อยู่อยู่แล้วล่ะเพราะที่นี่ลานจอด

เขาขับขี่รถมาเทียบรถของเหยื่อก่อนแล้วเนี่ย
ผู้หญิงเดินมาหยิบเอาหมวกกันน็อกไป

คือขโมยหมวกกันน็อกไปแบบนี้เลยดื้อ

นักศึกษามหาวิทยาลัยแห่งหนึ่งในจังหวัดขอนแก่น

เหตุการณ์นี้เกิดขึ้น สิบสาม กันยายนค่ะ
ตอนนั้นเรียนเสร็จกำลังจะกลับบ้านกับแฟนแล้วล่ะ
ทีนี้ ฝน ตกหนักมากจริง อันนั้นใหม่กว่า
ก็เลยแวะที่ห้างนี้ที่เป็นทางผ่าน
กะว่าเออเดี๋ยวไปนั่งกินข้าวนะรอฝนซาแล้วค่อยกลับบ้าน
พอไปถึงห้างก็จอดรถจักรยานยนต์ในลานจอดรถ
ซึ่งก็เขาแบ่งแยกเอาไว้เป็นโซนสำหรับรถจักรยานยนต์โดยเฉพาะอยู่แล้วนะคะ
แล้วเขาก็วางหมวกเอาไว้ที่เบาะรถจักรยานยนต์สองใบ
เพราะกลัวว่าเดี๋ยวถ้าเอาเข้าไปในห้างด้วยเนี่ย
คือมันเปียกฝนไปแล้วเดี๋ยวมันจะหยดเลอะห้างเขา

แต่กลับมาดูแล้วไม่เห็น กลับมาดูเราไม่เห็นตกใจแล้วค่ะกินข้าวเพิ่งเสร็จ แล้วก็กลับเข้าไปแจ้งเจ้าหน้าที่ค่ะขอดูกล้อง เออ รู้สึกยังไงเสียดายไหม เสียดาย
ค่ะกว่าหนูจะหามาได้หนูต้องทำงานพิเศษนะคะ เพราะว่ามันก็ค่อนข้างราคาแพง หมวก หนึ่งพันเจ็ดร้อย นี่ก็ถือว่าแพง
งมากค่ะสำหรับนักศึกษา มัน save เราได้ไงคะเพราะว่ามันเต็มใบเนี่ยค่ะ อ๋อ ปกติเอาเข้าไปด้วยทุกครั้งค่ะ แต่ว่าวันนี้ฝนตกแล้วทีนี้มันเปียกหมดเลยนะคะแล้ว แม่บ้านเขาก็เช็ดประตู ปกติมาแล้วไปยังไง

ก็เลยคิดว่ากินข้าวแป๊บเดียววางไว้
ว่าห้างนี้เกิดเหตุหมวกนิรภัยหรือว่าหมวกกันน็อกหายประจำเลย
ตัวเขาเองก็แจ้งความกับตำรวจสถานีตำรวจภูทรเมืองขอนแก่นเรียบร้อยแล้ว
แล้วก็ขอคลิปวงจรปิดจากทางห้างคลิปเมื่อสักครู่นี้

นำตัวคนร้ายทั้งสองคนมาลงโทษตามกฎหมายแล้วด้วยค่ะ